วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศไม่ได้
ไม่ได้จริงหลายคนหลายคนทั้งตั้งตารอ
แล้วก็หลายคนตกใจตากผ้าลืมเก็บ

วันนี้เจอกันแทบจะทั่วประเทศไทย
ตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

เจอทั้งฝนตกรถติด

เป็นช่วงสิ้นเดือนที่รถติดจริงนะครับ
วันนี้หน้าจอของเราเชิญชวนคุณผู้ชม
ในเรื่องของสภาพอากาศหน่อยแล้วกันนะฮะทั้งสองท่านครับ

อยู่ที่บ้านเผชิญกับสภาพอากาศแบบไหนกันบ้าง

เจอรถติดหรือว่ามีน้ำท่วมขัง
หรือว่าไฟดับเนี่ยนะคะส่งกันเข้ามาได้ค่ะ

สองวันที่ผ่านมาอากาศร้อนจัดจริง

มีผลกระทบกับเรื่องของพายุฤดูร้อน

มีฝนตกอยู่ก็ส่งข้อความเข้ามาแลกเปลี่ยนกันครับ

วันนี้มาเริ่มที่เรื่องของสภาพอากาศกันก่อน
คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา

ประชาชน สามสิบเก้า จังหวัด
เฉพาะประเทศไทยตอนบนให้ระวังเรื่องของ

ส่วนทั้งวันนี้ครับในกรุงเทพมหานคร
มีฝนตกหนักน้ำท่วมขังหลายจุดครับ
ฝนที่ตกกระหน่ำลงมาในพื้นที่ของ
กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
หลายพื้นที่ครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้

ทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายสายด้วยนะครับ

โดยเฉพาะที่ถนนประหลโยธินครับ
ทางออกบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วก็ตรงข้ามห้างฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
เส้นทางต่างระดับครองหลวงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตไปถึงตลาดไทย
มีน้ำท่วมขังช่องทางด้านซ้ายสุดความสูงประมาณสามสิบเซนติเมตร
ทำให้การจราจรก็เคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับหยุดนิ่งนะครับ เช่นเดียวกันกับในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ก็มีน้ำท่วมขังช่องทางด้านซ้ายบนถนนทำให้รถยนต์ที่ใช้เส้นทางผ่านจุดที่มีน้ำท่วมขัง
ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ขณะที่วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยา
มาประกาศเตือนพายุฤดูร้อนฉบับที่สิบสี่
เตือนให้ประชาชนในพื้นที่ สามสิบเก้า จังหวัดนะครับที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน
เพิ่มความระมัดระวังพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรง
พร้อมติดตามข่าวสารเรื่องของการพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยครับ